จากโรงพยาบาลที่เป็นศูนย์หลักที่ตรวจ
ถ้าพบแล้วใครติดเชื้อโควิด

เพราะว่าต้องยอมรับว่าปริมาณมันเพิ่มขึ้นจริงเนี่ยนะคะ
โรงพยาบาลสนามของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
ก็มีความสำคัญแล้วก็บอกว่า
ตอนนี้เตรียมความพร้อมสำหรับวันนี้แล้ว
ซึ่งจะเป็นวันแรกนะคะที่จะเตรียมรับผู้ป่วย
อาจารย์ปริญญาเทวานรมิตกุล
รองอธิการบดีฝ่ายความยั่งยืนและบริหารศูนย์

ในฐานะผู้จัดการโรงพยาบาลสนามค่ะ
บอกว่าตอนนี้นับถอยหลังก่อนคนป่วยคนแรก
จะเข้าโรงพยาบาลสนามของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
โดยวันนี้จะเริ่มทยอยรับผู้ป่วยที่ล้น
จากโรงพยาบาลในกรุงเทพมาสังเกตอาการที่จุดนี้นะคะ
จากนั้นจะส่งต่อผู้ป่วยที่มีอาการดีขึ้น
แต่ยังพบเชื้อมาที่โรงพยาบาลสนาม
เริ่มดำเนินการรับผู้ป่วยรายแรกเก้าโมงเช้าของวันนี้
การขนส่งการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยรถพยาบาลหนึ่งคัน
ต่อผู้ป่วยหนึ่งคนไม่มีแพทย์ไม่มีพยาบาลมาด้วย
เมื่อรถพยาบาลพาผู้ป่วยมาถึงโรงพยาบาลสนามที่รังสิตเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นผู้ป่วยจะเข้ามาทางด้านหลังอาคาร
ซึ่งเป็นเส้นทางที่ใช้เฉพาะผู้ป่วยอย่างเดียว
โดยจะแยกออกจากเส้นทางหลักของเจ้าหน้าที่อย่างชัดเจน
พอเข้าไปในตัวอาคารจะมีลิฟต์เฉพาะ
เพื่อขึ้นไปยังห้องพักที่เจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมไว้
โดยห้องพักของผู้ป่วยอยู่ที่ชั้นแปดถึงชั้นสิบสี่

ภายในห้องมีระบบปรับอากาศที่ดี
มีโซนซักล้างมีการปรับปรุงการแยกโซนสะอาดและโซนติดเชื้อ
มีระบบรองรับในการป้องกันการปนเปื้อน

เจ้าหน้าที่จะนำอาหารมาวางไว้ที่ชั้นวางหน้าห้อง
ก่อนจะให้ผู้ป่วยออกมารับประทาน
ขออภัยนะคะออกมารับแล้วก็เอากลับเข้าไปทานในห้อง
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ใช้ครั้งเดียวใช้แล้วทิ้งเลย
เป็นขยะอันตรายค่ะ
นี่เป็นความพร้อมล่าสุดของโรงพยาบาลสนามนะคะ
รับรายแรกวันนี้เก้าโมงเช้าค่ะ
ส่วนเรื่องของใครที่มีความกังวลว่า
ถ้าฉันเป็นกลุ่มเสี่ยงและฉันเริ่มมีอาการ
ถ้าเดินทางไปที่โรงพยาบาลเอง
จะเป็นการแพร่กระจายเชื้อให้กับคนอื่นหรือเปล่า

หมอแหลปแพนด้าค่ะหรือว่านายภาคภูมิเทพหัสดิน
ณอายุทยานักเทคนิคการแพทย์คนดังในโลกโซเชียลมีเดีย
บอกจะส่งรถพยาบาลไปตรวจผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงโควิด สิบเก้า
ไปถึงบ้านเลยไม่ต้องให้ผู้ป่วย
เขาใช้คำว่าระหกระเหินออกจากบ้าน
ทำอย่างนี้ทำไมก็เพื่อลดโอกาสในการแพร่เชื้อ
เฟสแรกนะคะจะเริ่มในกรุงเทพและปริมณฑล
บอกว่าถือเป็นโมเดลแรกในประเทศไทยเลย
อย่างที่บอกไปนะคะผู้ป่วยเขาก็ไม่ทราบจริง
ตัวเองติดเชื้อหรือยังเขาก็ไม่อยากออกไปแพร่เชื้อ
โดยกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อที่ต้องการจะตรวจ
สามารถไปลงทะเบียนได้ทางแอปพลิเคชันไลน์นะคะ
พอเข้าไปแล้วจะมีการให้ทำแบบสอบถามนะคะ
เพื่อเป็นการประเมินความเสี่ยงเสี่ยงไหม
ถ้ามีความเสี่ยงแล้วก็จะให้ลงทะเบียน
จะเก็บเชื้อไปตรวจที่ห้องแล็บของสถานพยาบาล
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรามาธิบดีโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
โดยจะเริ่มออกปฏิบัติงานจริงนะคะ
วันจันทร์ที่จะถึงนี้บอกว่ามีความพร้อมค่ะ ค่ะ
ส่วนคุณหมอแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนนี้มีกำลังใจมากขึ้น
แม้ว่ามองดูแล้วมันเป็นแค่ข้อความ
แต่เขาก็บอกอ่านแล้วมีกำลังใจจังเลยเนี่ยนะคะ
เรื่องราวนี้ถูกแชร์โดยเพจกรมการแพทย์ค่ะ
โพสต์ภาพบอกว่าเป็นภาพที่สุดตื้นตัน

ทุกลมหายใจที่ได้คืนมามีค่ามากกว่าคำชื่นชม
ภาพที่เขาโพสต์ไว้เป็นจดหมาย
ผู้ป่วยติดเชื้อโควิดค่ะ อ่าเนื้อหาเขียนข้อความ Fighting
ขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอคุณพยาบาลเนี่ยนะคะ
จดหมายข้อความถึงพี่บุคลากรทางการแพทย์หอผู้ป่วยจักษุพิเศษ
ขอบคุณในความเสียสละของทุกท่าน
ผมรู้ว่ามันไม่ง่ายเลยที่ต้องมาดูแลผู้ป่วยโควิด

ผมขอเอากำลังใจช่วยทุกท่านและช่วยให้ประเทศสู้กับโรคนี้ให้หมดไป
จากนี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยแต่ผมเชื่อว่าพี่จะสู้กับมันได้
อาจจะหลายเดือนหรืออาจจะเกือบปีแต่มันต้องผ่านไปครับ
สุดท้ายผมขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับการดูแลผมเป็นอย่างดี
ขอบคุณมากครับไฟติ้งสู้
นี่เป็นคำขอบคุณจากผู้ป่วยนะคะ
คุณหมอคุณพยาบาลเห็นแบบนี้แล้วก็ไหวค่ะสู้ต่อ
ใช่ค่ะให้กำลังใจทุกคนด้วยนะคะคุณผู้ชม
คือยิ่งนานมันก็ทวีความรุนแรงมากขึ้น
ตอนนี้สเปนนำจีนไปแล้วนะคะ
ยอดผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า อิตาเลียนอันดับหนึ่ง สเปน
แล้วต่อด้วยจีนเพราะฉะนั้นเราเองประเทศไทยอยู่อยู่กับบ้านนะคะ